สาวในวงการบันเทิงช่วงนี้โดนกันเยอะนะคะ

นี่ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมากเลยนะ

เบ้นปุญญพรด้วยความว่าเธอสวยเซ็กซี่นะ
แล้วเธอก็ออกมาโพสต์ว่าเธอหมดความอดทน
หลังจากเจอผู้ไม่หวังดีส่งภาพอนาจารย์
รวมไปถึงข้อความคุกคามทางเพศ
ส่งมาบ่อยด้วยนะคะหลายต่อหลายครั้งเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวบอกว่าพยายามที่จะบล็อกแล้วนะ
แล้วก็ส่งข้อความแล้วก็รูปมาก่อกวนไม่หยุดไม่หย่อนเลย
จนเจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นต้องออกมาโพสต์เพื่อประจานแล้วนะคะ
ประจานให้คนทำรู้ตัว
ล่าสุดในงานบวงสวงละครเรื่องใหม่ค่ะ
เจ้าตัวก็มาอัปเดตเรื่องนี้ให้ฟังบอกว่า
เป็นเพราะว่าเธอทนกับพฤติกรรมแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
อยากให้คนทำรู้ตัวและหยุดหยุดการกระทำแบบนี้ซะ

เขาจะแจ้งความและหาตัวคนทำมาดำเนินคดีให้ได้
ซึ่งหลังจากที่เจอกับเหตุการณ์นี้เนี่ย
เธอบอกว่าเธอค่อนข้างจะหวัดระแวงเหมือนกัน
เพราะว่าต้องใช้ชีวิตแบบระมัดระวังตัวมากกว่าเดิม

เราโดนแบบนี้มันหลายครั้งแล้ว
แล้วก็ถือว่าเราไม่ได้พูดอะไร

มันลุกล้ำกันมากเกินไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ถือว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการตักเตือนครั้งที่หนึ่ง

แต่ว่าเคสนี้คือจะส่งแบบข้อความมาล่อแหลมเยอะ
แล้วก็มีแบบว่าของลับอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ

มันส่อเสียดไปในทางที่ล่อแหลมด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีในลักษณะที่เหมือนแบบว่าจะตามถึงบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราก็กลัวด้วยในระดับหนึ่ง
สมมุติว่าเดี๋ยวมีมาอีกแล้วก็ยังไม่หยุดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบจัดการดำเนินคดีค่ะ ค่ะ โอ้โฮ เรื่องนี้เนาะ อืม ค่ะ เออ นี่แหละ คุณผู้ชมเรื่องของการถูกคุกคามทาง เพศในแบบเพศหญิงอย่างเราเนี่ยเป็น สิ่งที่มันรุนแรงต่อจิตใจมากเลยนะคะเพราะฉะนั้น แล้วเนี่ยถ้า ใช่
คุณเป็นคนทำนะคุณหยุดพฤติกรรมต่างเหล่านี้ไม่งั้นคุณโดนดำเนินคดีแน่นอนค่ะ